หน้าจอทีวีงานนี้ตำรวจภูทรหางดงจังหวัดเชียงใหม่ต้องแจงวุ่นฮะ
เพราะว่ามีจิตอาสาหุ่นอึมมาช่วยกันทำงานครับ
แจกกาแฟแก้ง่วงชาวเน็ตเขาวิจารณ์กันแซ่ดเลยครับ
นี่เหรอ นี่แหละฮะ ไหนหุ่นหุ่นอึม
ก็แล้วแต่ดู ก็ใส่สายเดี่ยวไง
วันอันตรายก็ต้องช่วยกันรณรงค์หน่อย
คนที่เดินทางมาเที่ยวจากกรุงเทพมาเที่ยวเชียงใหม่จากเชียงใหม่กลับกรุงเทพ
ดังนั้นก็ต้องมีการส่งกันฮะตำรวจภูทรหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็เลยจัดกิจกรรมบรรยากาศในการที่จะส่งชาวกรุงเทพหรือนักท่องเที่ยว
เดินทางกลับอย่างปลอดภัยรอบนี้แจกเครื่องดื่มแก้ง่วง
ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนแต่ปรากฏว่ามีสองสาวเซ็กซี่
ใส่เสื้อแบบรัดหน่อยตุ้มหน่อยมาช่วยกันแจกกาแฟกระป๋องฮะ
แจกกาแฟแก้ง่วงโอ้โหเป็นไงโชเฟอร์ฟินเฟอร์

รีบเปิดกระจกมารอรับกาแฟแก้ง่วงหายง่วงทันที
เหตุการณ์นี้เข้าใจว่าตาสว่างทันที
จิบกาแฟยังยังไม่จิบเลยตาสว่างแล้ว
ไม่ถูกใจสิ่งนี้นี่มันเหมาะแล้วเหรอถามตำรวจภูทรหางดง
เหมาะแล้วหรือถึงขั้นต้องจ้างพริตตี้จ้างสาวสวยมาช่วยแจกกาแฟแก้ง่วงฮะ
และเรื่องนี้ร้อนร้อนไปร้อนไม่ใช่แค่หางดงร้อนไม่ใช่แค่เชียงใหม่
ร้อนไปยังตำรวจภูธรภาคห้าร้อนระอุไปถึงตำรวจภูธรภาคห้ารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
พลตำรวจตรีบัณฑิต ตุงคะเสรณี ต้องให้ทางหางดงเนี่ยชี้แจงด่วนเลย
และทางหางดงก็รีบชี้แจงด่วนเลยว่าเหตุการณ์นี้เป็นความบังเอิญหนึ่ง
เหตุการณ์นี้บังเอิญเหตุการณ์นี้มาจากจิตอาสา
เอาใหม่ทีละเรื่องครับท่านท่านตำรวจฮะเหตุการณ์นี้บังเอิญคือตำรวจเขาจะมีกิจกรรม
ในการที่จะส่งนักท่องเที่ยวกลับบ้านปลอดภัยอยู่แล้ว แต่มีร้านซูชิร้านซูชิใกล้ๆกับที่แจกเนี่ย ครับ
เขามีน้องน้องเขาก็เลยอยากจะอาสามาช่วยเหลือก็เลยมาเป็นจิตอาสานี่คือความบังเอิญ
นี่เรื่องที่หนึ่งความบังเอิญคือน้องเขาจะทำงานอยู่แล้วเห็นพี่ตำรวจเขาก็เลยมาช่วยกัน
แจกกาแฟแก้ง่วงสองฟรีไม่ได้มีการจ้างไงเพราะฉะนั้นเขาเป็นจิตอาสาก็ถือว่างานนี้ไม่ได้มีการจ้าง
แต่ประการใดตำรวจ ชี้แจงแล้วนะครับว่างานนี้เป็นความบังเอิญและไม่ได้มีการใช้เงิน ค่ะ
ใช้ทองใดๆทั้งสิ้นก็หวังว่าชาวเน็ตจะมีการสยบความร้อนแรงลงได้บ้าง
แต่ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ขยับต่อไปเที่ยวส่งท้ายมันต้องช็อปกันให้สนั่นหวั่นไหวซะหน่อย
ตลาดไอ้ตรงเนี้ยข่วงอะ ข่วงประตูท่าแพตรงนี้คือถนนคนเดินโอ้โหสวยมาก ควง
ความยาวประมาณ สาม กิโลเมตรอยาก กินอะไรอยากจะซื้ออะไร อยากจะแบบงานคราฟต์แค่ไหนมีหมด คน เยอะจัง
มีทุกอย่างเลยฮะนักท่องเที่ยวชาวไทยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินยิ้มแย้มแจ่มใส
นักท่องเที่ยวเหรอป่าพ่อค้าพ่อค้านี่ยิ้มแซงหน้านักท่องเที่ยวเลย
เพราะในช่วงที่ผ่านมาถนนเนี่ยมีมานานแล้ว ถนนคนเดินมีมานานแล้วแต่มันต้องหยุดไปครับ
เพราะกับสถานการณ์โควิดไม่รู้จะทำยังไงฮะและสามารถกลับมาเปิดได้อีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ยิ้ม ผู้ค้าผู้ขายพ่อค้าแม่ขายก็ยิ้มทะลุแมสออกมาเลย
บรรยากาศก็เลยคึกคักคึกคักแบบนี้ จะซื้ออะไรอะ ของกินก็มีของใช้ก็มาของที่ระลึกเพียบเลย
ครบถ้วนมากๆนะครับนี่คือถนนคนเดินวันอาทิตย์ที่ประตูท่าแพนะครับ
ขยับต่อแต่ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ไปที่กาดหลวง ตลาดอะไรนะวโรรส
ตลาดวโรรสตรงนี้ของฝากอย่างดีเลย โอ้โหของกินเพียบจริง ของกินเยอะ
กาดวโรรส ค่ะ กาดวโรรส ไส้อั่วแคบหมูน้ำพริกหนุ่มขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
คือเวลาเราเราจะซื้อเราไม่มีทริคเลยในการเข้าไปเพราะขายเหมือนกัน
ทุกร้านเลย คิดในใจกูจะทำยังไงกูจะซื้อร้านไหนทำไงฮะ พี่ต้องใช้ดวงพี่ดวงสมพงษ์กับใคร
พี่จะหยุดที่ร้านนั้น มองตาเขาแล้วเขามองตาเราถ้าเราแบบสมอารมณ์หมายกัน
ไปไปตามกลิ่นไส้อั่วได้ไหม โอ้ยมันมีทุกร้านเลย เพราะฉะนั้นนี่ดวงสมพงษ์ของแท้ ค่ะ
ร้านไหนก็ตามทีนะครับแต่ว่าขายดิบขายดีทุกร้านนี่คืออาหารพื้นเมืองเป็น signature
ของทางภาคเหนือของทางเชียงใหม่นะครับโดยเฉพาะไส้อั่วแต่ไส้อั่วตอนนี้บอกกันไว้ตรงนี้
ราคาขึ้นเอาทำไมอะหมูไง หมูราคามันแพง ดังนั้นไส้อั่วเนี่ยกิโลละสามร้อยห้าสิบที่เคยขาย หมูแพงอืม
เมื่อช่วงก่อนจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มางานนี้จาก สามร้อยห้าสิบ เป็น สี่ร้อยห้าสิบ โอ้ โหเราก็โอ้โห โอ้โ ห
แต่นักท่องเที่ยวบอกเออก็โอ้โหแหละแต่ยังไงก็ต้องซื้อ เพราะถือมาเป็น signatureอยากกิน
อาหารหรือของฝากที่ต้องซื้อกลับมารับประทานกินเลยก็ได้ หรือซื้อกลับไปฝากแล้วค่อยเอามาทำทานที่บ้านก็ได้
เช่นเดียวกันนี่คือบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นการเที่ยวทิ้งท้ายก่อนจะกลับมาทำงานกันครับ ค่ะ